นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
แสดงความไม่พอใจแล้วก็วิจารณ์การทำงานของผู้ตัดสิน
ที่มีหลายครั้งหลายจังหวะที่ไม่ปกป้องนักเตะไทย
ในการแข่งฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย
โซนเอเชียที่ทีมชาติไทยลงสนามเป็นนัดที่ สี่
ด้วยการบุกไปเยือนอีรักษ์ก่อนจะจบลงด้วยการพ่ายแพ้ไป
ถึงศูนย์ประตูต่อสี่นะครับ

กับอีรักษ์ที่สนามเป็นกลางในประเทศอีรานนะครับ
ซึ่งก่อนเกมทั้งคู่ก็ต้องการชัยชนะ

แค่ เจ็ด นาทีนะครับอีรักก็ขึ้นนำไปก่อน
หนึ่งประตูต่อศูนย์จากโมฮันนัทอับดุลราฮิม
จากนั้นนะครับอิรักก็หนีห่างเป็น สอง ประตูต่อ
จากอับดุลราฮิมคนเดิมครับในนาทีที่ ยี่สิบ

และไทยก็เสียธนบูลเกษารัฐที่เจ็บ
จนต้องเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ สามสิบสอง ด้วย
มาถึงครึ่งหลังนะครับในนาทีที่
กรวิทย์นามวิเศษก็มีปัญหาไป
กระทบกระทั่งกับอามัดอิบราฮิมคาลาฟ
ก่อนที่กรวิทย์จะโดนใบแดงไล่ออกส่วนคาลาฟ

ไทยที่เหลือสิบคนยังโชคร้ายต่อเนื่องนะครับ
ธนาชนะบุตรและประทุมชูทองสองตัวสำรองมาบาดเจ็บเพิ่มอีก
ซึ่งประทุมอาการหนักถึงขั้นต้องขึ้นรถพยาบาลออกจากสนาม
ก่อนที่อีรักษ์จะได้เพิ่มอีก สอง ประตู
จากอับดุลราฮิมที่เหมาคนเดียวทั้ง สี่ ประตูในเกมนี้
ก็ทำให้อีรักษ์ชนะไทยไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์

ส่วนทีมชาติไทยยังไม่มีคะแนน

ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ทีมชาติไทยเปิดเผยว่าไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
เฉพาะจังหวัดของกรวิทย์เป็นเพียงการเบียดกันธรรมดาธรรมดา
ส่วนจังหวะที่ธนาชนะบุตรและประทุมชูทองบาดเจ็บ
ก็มองว่าผู้ตัดสินไม่ควรปล่อยจังหวะนี้ไปนะครับ
แต่ว่านักเตะทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว
ทั้งนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือหวังเต๋อสิน

ที่ยกทงในจังหวะที่กรวิทย์เบียดกับผู้เล่นอีรักษ

ก็คือผู้ช่วยผู้ตัดสินคนเดียวกับที่เคย

ในเกมที่ไทยแพ้ซาอุดีอาราเบีย ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง
ก็เนื่องจากว่าตั้งเป้าว่าครึ่งแรกจะต้องยันเสมอให้ได้
แต่ว่ากลับโดนประตูแรกเร็ว จึงทำให้เกมเปลี่ยน แต่บังเอิญเราเสียสอง
ประตูเร็วนะครับ แต่เราก็ยังเชื่อว่าเราจะกลับมาได้นะครับ แต่ต้องยอมรับ ชื่นชมหัวจิตหัวใจของน้องๆนักฟุตบอล
นะครับของ ผมเองนะครับซึ่งสู้ได้ตลอดเก้าสิบนาที ที่
จริงแล้วผมไม่อยากพูดเรื่องของกรรมการแต่เรามีปัญหาตั้งแต่
ที่แรกแบบแบบแบบแรกแล้วนะครับ ที่เราเล่นกับซาอุดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย นักเตะของเราเนี่ยนะครับผลักอกกันธรรมดาแต่จุดเปลี่ยนคิดว่ากรรมการนะครับ
ซึ่งทำให้เราเหลือผู้เล่นน้อยกว่า
แล้วก็เราก็ถูกนะฮะ

แมนก็เดินไม่ได้อย่างที่เห็นนะครับนะแล้ว
เสียผู้เล่นไปสองคนแล้วก็มาโดนคนที่สามอีกทีก็คือปทุม นะครับ
ซึ่งกรรมการไม่ได้ช่วยป้องกันนะให้กับทีมเราเลยนะครับ
ส่วนอาการของประทุมชูทองนะครับที่ปะทะกับกวินธรรมสัจจานันท์
กรอบเขตโทษช่วงนาทีที่เจ็ดสิบสองล่าสุดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อสแกนสมองโดยมีรายงานว่าขณะนำส่งโรงพยาบาลยังมีอาการมึนงงนะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้นะครับอาการปลอดภัยแล้วครับ
ไม่มีกระดูกหักแต่ว่าจะต้องนอนพักดูอาการอีกหนึ่งคืน
ก็จะไม่ได้เดินทางกลับมาพร้อมกับทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาที

อสเตรเลียเสมอกับญี่ปุ่นไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง
ส่วนออสเตรเลียยังเป็นทีมนำอยู่ในเวลานี้มีอยู่ แปด คะแนน
ขณะที่ญี่ปุ่นรั้งอันดับสองมีอยู่เจ็ดคะแนนด้วยกันครับ